แต่ว่ามีเรื่องหนึ่งอยากจะเล่าให้ฟัง
เพราะว่ามีชายคนหนึ่งวันหนึ่งเขาเดินเข้าป่า
เขาเจอนกตัวหนึ่ง

แล้วเขาก็จะเข้าป่าไปหาของป่า
แต่ปรากฏว่าเหมือนว่าเขาหลงป่า

ใช่แล้วทางครอบครัวเป็นห่วงมากคือหายไปหลายวันแล้ว

ให้หมอดูดูซิว่าชายคนนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า
หมอดูบอกว่าชายคนนี้ยังไม่ตายค่ะ

ไปที่นี่เลยค่ะตำบลสร้อยนะคะ
อำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่

เขารวมตัวกันเพื่อทำการค้นหานายนิวัฒน์นันทขัด
ซึ่งออกไปหาของป่า
แล้วหายตัวไปเจ็ดวัน เจ็ดวัน
จริงหายไปเจ็ดวัน
คุณลุงชาญชัยนันทขัดเนี่ยค่ะผู้เป็นพ่อ

ลูกหายไปเจ็ดวันแล้ว
ไปหาหมอดูดีกว่าให้หมอดูให้หน่อยสิ
ว่าลูกเป็นยังไงบ้างไปฟังกันจ้ะ

ชีวิตอยู่ ถ้าบอกชีวิตอยู่ขออยู่สบายนะ
มีคนอยู่ตัวมีผู้ชายอยู่คน

เนี่ยค่ะแล้วมีคนอยู่ด้วยเป็นผู้ชายคนหนึ่ง

กว่าห้าสิบคนนะคะอย่างที่เห็นแบบนี้

เจ้าหน้าที่ทำการปูพรมค้นหาเลยแล้วตะโกนเรียกเลยนายนิว
วัดก็วิ่งออกมาจากป่า

คือได้ยินเหรอ ได้ยินแล้วก็วิ่งออกจากป่า

นายนิวัฒน์กลับบ้าน

แม่นี่เห็นหน้าลูกแล้วโอ้โห

เนี่ยนาทีที่พานายนิวัฒน์กลับมา

สอบถามมาทีมงานของเรา

ไปมาไงถึงได้หลงป่าแบบนั้น

ซึ่งเพื่อนลงไปหาน้ำดื่ม

สักพักหนึ่งเพื่อนก็หายตัวแวบไปเลย
เพื่อนหายไปนายนิวัฒน์บอกแบบนี้
ส่วนนายนิวัฒน์เองก็เลยเดินต่อไป

คนหลง ป่าหลงทางอะทั้ง มาเลยครับเป็นอะไรคะ

เขาบอกว่าเขามีความชำนาญเส้นทางมาก
เพราะว่าเขาก็เคยเข้าป่าไปเก็บของป่า
แล้วพยายามหาทางออกอยู่ในนั้น

ไปฟังเสียงคุณนิวัฒน์เล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมเขาบอกเขาไม่รู้อะไรเลย

ที่เขารอดชีวิตมาได้เพราะว่าเขาอาศัยการกินผลไม้ป่า

ในการประทังชีวิตนะคุณผู้ชม

แต่ตอนนี้คุณนิวัฒน์ปลอดภัยแล้วนะคะ

แล้วก็ออกจากป่ามาได้แล้วด้วยนะคะ
ตอนนี้ไปตรวจสุขภาพเรียบร้อยแล้วก็ดูว่า

ถ้าเข้าปากก็ต้องบอกให้คนที่เขาอยู่ด้านหลังเนี่ย

หายไปจะได้ไปตามถูก ใช่แล้วเออเรื่องแบบนี้

เรื่องของคนหลงป่าอะไรแบบนี้สุดท้ายปลอดภัย